คุณผู้ชมคะอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้นะคะแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนด้วยที่จะเคราะห์ดีที่จะโชคดีรอดออกมาจากอุบัติเหตุเหล่านั้นได้แต่คนขับรถบรรทุกน้ำแข็งคนนี้ไม่รู้ว่าสติดีหรือว่าโชคดีกันแน่นะคะ ครับ
เขารอดเพราะว่าสภาพรถของเขาเนี่ยหลายคนมองปุ๊บเนี่ยสายหน้าเลย บอกไม่เจ็บหนักก็ตายอะ

ไม่น่ารอดนะคะเพราะว่าคือตัวด้านหน้ารถมันอัดเข้ามาจนบี้แล้วตัวเขาถูกอัดก๊อปปี้อยู่กับคอนโซลหน้ารถแต่ว่าภาพที่ได้ออกมาบนโลกโซเชียลนั้นเป็นภาพนี้

หลายคนก็รู้สึกว่าเขาดูไม่เจ็บเลยนะคือหน้าตาไม่ได้เหยเกว่าเจ็บปวดหรืออะไรแต่ว่ายังดูมีสีหน้าติดจะขี้เล่นด้วยซ้ำอะคุณ

เจ็บน้อยมากจริงค่ะเขาบอกว่าบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
โพสต์นี้ถูกแชร์เยอะมากในเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นภาพนายสวิกรมบุญค้างวัยยี่สิบเก้าปี
โผล่หน้าออกมาจากรถบรรทุกน้ำแข็งที่ประสบอุบัติเหตุ

บนถนนสายอำเภอศรีธาตุอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี ครับ
คือรถคันนี้เนี่ย ดูสิ พุ่งหน้ามันพุ่งชนกับเนินดินข้างทางจนหน้ารถมันยุบหักเข้ามาแบบนั้นนะคะ โอ้โห หน้ามันเข้าไปอะ คือถ้าผมไปเห็นอย่างนี้นะ
แล้วถ้าผมเป็นกู้ภัยผมก็ต้องคิดนู่นเลยว่า
เราจะเอาเครื่องตัดถ่างแล้วเอาศพออกมายังไง
ใช่คือบอกแล้วทุกคนเห็นปุ๊บคือสายหน้าค่ะว่า
ไม่รอดแน่ถ้ารอดก็ต้องสาหัสมากอะค่ะ
ซึ่งพอไปตรวจดูเอ้าพี่เขาโผล่หน้ามาแบบนี้

กู้ภัยก็ใช้เครื่องตัดถ่างอยู่ดีแต่คราวนี้ช่วยเหลือ
นายสวิกรมคนนี้นะคะชั่วโมงชั่วโมงกว่าเลยค่ะ
กว่าจะนำตัวออกมาได้อ่าก็พยายามดูขาหักหรือเปล่า
มีบาดแผลใหญ่ตรงไหนอะไรยังไงไหม
เจ็บนิดเดียวมีบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
มีอาการแน่นหน้าอกนิดหน่อยจากแรงกระแทกมาก
ถือว่าโชคดี แต่เดี๋ยวลองฟังดูว่าเขาโชคดีอย่างเดียวหรือเปล่า
ทีนี้คุณวีรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เนินดินตรงติดถนนตรงนี้ยังมีร่องรอยการชน
แล้วก็เศษชิ้นส่วนรถยนต์หลงเหลืออยู่เลย
ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์นางดวงใจจันทวงศ
เขาบอกว่าหกโมงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ย
เห็นรถยนต์ส่งน้ำแข็งคันนี้ขับผ่านหน้าบ้านไปอย่างรวดเร็ว
พักเดียวเท่านั้นแหละได้ยินเสียงวีหว่อของรถกู้ภัย
เธอก็เลยเดินออกมาดูมันเกิดอะไรขึ้นขึ้น
ปรากฏไอ้รถน้ำแข็งคันเมื่อกี้นี้ค่ะ
พุ่งชนกับเนินดินข้างทางซะแล้ว
ทั้งชาวบ้านเอ่ยกู้ภัยเอ่ยทุบกระจกที่เห็นว่ากระจกแตกนั่นน่ะคือ

ปรากฏว่ากำลังช่วยช่วยกันอยู่
อย่างที่บอกทุกคนก็คิดเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกนั่นแหละ

ศพจะอยู่ในสภาพไหนจะช่วยเหลืออย่างไร

กลายเป็นว่าคนขับนายสวิกรมเนี่ย

แรกเธอก็ตกใจนะเธอก็ตะโกนถามไป

ขาหักไหมเขาก็ตอบสั้น

ไปนี่บ่ตายดอกคนบ่ตายเพิ่นยกมือออกมาจั่งสิได้อยู่
ว่าซั่นอยากออกเฮ็ดหนังสือได้อยู่
ก็เลยเขาเจ้าเลยถามว่าเจ็บบ่ขานั่น
คักแถบัดหาอยู่พ่อใหญ่อยู่เฮียนกูคือตายซั่นดอกช่วงบ่ายมาผู้เฒ่า

เธอก็เสียสามีของเธอไปจากอุบัติเหตุตรงจุดนี้แหละ

ใช่ค่ะที่เมื่อสักครู่เธอพูดไงว่า

เราก็ไปคุยกับเจ้าตัวเขาด้วยนะครับ

ที่เกิดอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชม

คือจะไม่ให้เป็นอะไรเลยก็คงจะไม่ใช่

แผลถลอก นี่เห็นไหม

อันนี้ผู้สื่อข่าวเราถามมาแล้ว

เจ้าตัวบอกว่าเขาขับรถส่งน้ำแข็งมาปีกว่าแล้ว

นะครับขับมาตั้งแต่ทำงานเลยปีกว่า

เหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

เขาขับรถบรรทุกน้ำแข็ง
ซึ่งน้ำหนักของน้ำแข็งที่ส่ง

จะไปส่งน้ำแข็งระหว่างทาง

ขับสวนมาเขาบอกว่าระหว่างนั้น
รถบรรทุกจะแซงรถจักรยานยนต์นะครับ

ล้อหลังด้านซ้ายตกไหลทาง
ตอนนั้นก็พยายามหักหัวรถเพื่อจะขึ้นทาง

แต่รถเนี่ยมันบรรทุกน้ำแข็งมาสามตัน

เพราะว่าล้อหลังมันตกแล้วปรากฏว่า
มันไม่มาครับมันไม่ขึ้นเสียหลักพุ่งไปอีกเลนหนึ่ง

รู้ว่ารถพุ่งไปข้างทางนะ

ด้วยการเอ็นตัวมาด้านซ้าย

ไปอยู่ตรงช่องว่างระหว่าง
เบาะคนขับกับเบาะผู้โดยสาร
ใช่ค่ะมันจะมีที่ว่างนะครับ
ทีนี้พอรถมันชนแล้วมันก็
บี้ปึ้งอัดกันเข้ามาเนี่ย

ท่าตะแคงแล้วอยู่ตรงช่องนั้นพอดีไง
สติดีมาก อ่าก็เลยรอดชีวิตมาได้
อืม

ผมก็เกรงแขนเกรงพวงมาลัยแล้วก็ปล่อยให้รถไปเลย
หลับตา แค่นั้นนะครับ มันก็พุ่งไปตำปึ้งผมก็เหมือนจะวูบแต่ผมก็ตั้งสติเนอะ
ตั้งสติให้ตัวเองตื่นตื่นขึ้นมาแล้วมันก็รถบีบผมใส่พวงมาลัย
ผมก็หายใจไม่ออกในตอนนั้นนะผมก็ปลดสายเข็มขัดนิรภัยแล้วผมก็บิดตัวออกมาให้มัน
ทีนี้มันก็หายใจได้แล้วคิดว่าไม่รอดแล้วลงไป
ตอนลงก็บึ๊บไปเลยนะ
สภาพรถเนอะ นี่เห็นไหม คือพี่สวิกรมก็ยังแบบคือใครถามก็คิดว่าตายอะ เล่าไปยังยิ้มอยู่เลยอะ
คือสภาพมันดูไม่น่ารอดจริงจริงอะนะคะอะนี่ไง

ของดีที่เขาว่าเขาบอกจริงแล้วสติเขาอะ
ทำให้ปลอดภัยแหละแต่เขาก็เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย

ของดีที่ว่าเนี่ยนะเขาบอกว่ามีในรถเนี่ยมีข้าวสารเสก
ก้อนหินที่พระอาจารย์ที่นับถือปลูกเสกให้
มีหลวงปู่พรมมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
มีพระขุนแผนมีพระรอดแล้วก็มีเหรียญรอห้าอยู่ในรถด้วย
คือไม่รู้แหละว่าอันไหนที่ช่วยได้แต่เขามีหมดเลย

ก็เก็บไว้หลายอย่างก็รวมกันนะคะ
เขาก็เชื่อแหละว่าสิ่งที่ปกปักรักษาเขานี่แหละที่ทำให้เขารอดมาได้นอกจากสติ
ส่วนตัวเขาบอกเขาเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์หมายเลขสิบสามเพราะเป็นหมายเลขประจำรถ
คือรถคันนี้ที่เขาใช้ประจำเนี่ยนะมันเคยเกิดอุบัติเหตุมาครั้งหนึ่งแล้ว
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคนที่ประสบปฏิเหตุเนี่ยเป็นคนขับคนอื่นที่ไม่ใช่เขา
ก็อย่างที่บอกนะคะหลังเกิดเหตุก็มีการทำพิธีเรียกขวัญตามความเชื่อเป็นที่เรียบร้อยด้วย
อาการเอ็กซาเรย์หมดแล้วทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าทุกอย่างปกติดี
ไม่มีปัญหาอะไรเลยอยากรู้เลขทะเบียนไหมคะ

ไม่ลืมวงไว้เลยเนี่ยสองศูนย์สามห้าบอกทีเดียวพอ

ลอตเตอรี่ค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาล